เรื่องของอาหารทะเลแล้วไปดูการจับปูดำขยำปูนาดีกว่า
เพราะเขาบอกว่านี่เป็นขุมทรัพย์ชายเลนเลยนะจ๊ะ
ใหญ่มาก

คุณ นี่คือการจับปูดำแล้วคุณ ดูดูดู

ไอ้ที่คีบนี้ลงไปเราไม่เห็นเลยนะว่ามันอยู่ในนั้น
ใช่แล้วคือมันคือปูดำอะเนาะมันอยู่ในป่าชายเล

มือลงไปอะแล้วดูกล้ามมันดิ

คุณค่ะอันนี้เป็นความชำนาญของคนจับต้องบอกงี้นะ
ขนาดเราปูแบบว่ามัดเอาไว้เรายังไม่เข้ามือแห่เลยนะ
ถ้ามันใหญ่ขนาดนี้ถ้าโดนหนีไปแล้วก็
ขาดจริงจริงคุณเอาเป็นว่าอันนี้เป็นความชำนาญของเขา
แล้วชาวบ้านในพื้นที่เขาจะออกไปหาปูดำแบบนี้
เพื่อมาประกอบอาหารและส่งขายตลาดสร้างรายได้นะคะ
และทั้งหมดนี้มันเป็นวิถีของชาวบ้านในพื้นที่เขตป่าชายเลน
ซึ่งเขาทำกันมานานแล้ว
ไม่ใช่การบุกรุกป่าชายเลนแต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชม
ดูจากรูปตัวหนึ่ง๑กิโลอยู่นะ
ใช่ป่ะมากกว่าโลโลกว่าอยู่อะเกินโลอะตัวใหญ่แน่นอน
วันหลังจะลองให้คุณชนะไปจับปูดำดู
เห็นอย่างนี้แล้วแบบปูผัดผงกะหรี่
โอ้โหคุณก็หิวแหละหิวแหละอย่างนี้